แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีก็ได้เตือนนะครับ
ให้ระวังไอเทมเรียกโปเกมอนในที่เปลี่ยว
ว่าอาจจะเป็นเหยื่อล่อของเหล่ามิจฉาชีพ

กศธชนัดหารือกับบริษัททรู
เพื่อขอความร่วมมือกำหนดพื้นที่เล่นให้เหมาะสม
ย่านแยกราชประสงค์นะครับ

หลังจากที่วันก่อนได้แห่กันไปตามจับ
ในพื้นที่บริเวณพระพรมเอราวัน
ผู้เล่นก็บอกตรงกันนะครับว่าบริเวณนี้มีโปเกสต๊อป
หรือว่าจุดเก็บไอเทมสำหรับเล่นเกมอยู่มาก
แล้วก็ยังเดินเชื่อมไปยังห้างสรรพสินค้าต่าง

แต่ยืนยันนะครับว่าต้องระมัดระวังในการเล่นบริเวณลานน้ำผู้
ด้านหน้าศูนย์การค้าสยามภารกอน
เป็นอีกจุดที่มีผู้คนพากันไปตามจับโปเกมอน
นายสิทธิพลพันนวิไรผู้เชี่ยวชาญด้านไอที
เชื่อว่าเกมนี้จะได้รับความนิยมนานเกินกว่า หนึ่ง ปี
ก็จะทยอยอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ในเกม
เพื่อดึงให้คนมาเล่นเกมอย่างต่อเนื่อง
แต่หากพิจารณาในเรื่องของความปลอดภัย

ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของตัวผู้เล่นเอง
พร้อมกับเตือนผู้เล่นให้ระวังไอเทมรัวโมดุล
ที่ผู้เล่นเรียกว่าโปรยดอกสกุระไปยังโปเกสต๊อป

ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นเดินทางไปจุดที่มีไอเทมนี้จำนวนมาก
จนอาจจะกลายเป็นช่องโหวของเหล่ามิจฉาชีพนะครับ
ที่ซื้อไอเทมนี้มาใช้ในจุดที่เปลี่ยว
เพื่อเป็นเหยื่อล่อให้ผู้เล่นเข้ามาครับ
ปรากฏว่าที่อเมริกาครับมีมิจฉาชีพเป็นโจรสองคน

เมืองไทยเนี่ยมันมีที่เปลี่ยวๆหลายที่
ก็เวลาจะเดินอะไรเนี่ยสุดท้ายเลยอยู่ที่สติของผู้เล่นครับ
ควรจะมีวิจารณญาณว่าเราควรจะไปตรงนั้นไหม
ไม่ว่าจะเป็นกลางถนนหรือที่เปลี่ยวก็ตามนะครับ

เพื่อหาแนวทางป้องกันผลกระทบ
เบื้องต้นยังไม่มีเหตุการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากนักนะครับ
แต่ก็ขอให้เล่นด้วยความเหมาะสม
ส่วนนายถากรตันทศิษย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ
กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกศธชได้กล่าวว่าวันพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อขอความร่วมมือกำหนดพื้นที่จับโปเกมอนให้เหมาะสม
ไม่ให้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเขตห่วงห้าม
หรือว่าพื้นที่ที่เกี่ยวกับความมั่นคง
จากนี้จะหารือกับผู้ให้บริการโทรศัพท์

เพราะอาจจะเกิดผลกระทบที่ตามมาจากการเล่นเกมนี้
เช่นค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตและก็ค่าไอเทม

และบริษัทนียันติกผู้พัฒนาเกมนี้
เกิน ห้าสิบ ล้านครั้งแล้วนะครับ
ภายหลังเปิดให้ดาวน์โหลดเพิ่ม สิบห้า ประเทศในเอเชีย